ชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยมาเล่นน้ำสงการเข้าสารเนี่ย

ดึกคนก็ยิ่งแน่นอัดอั้นมาสามปีไง

ประกาศขอความร่วมมือหยุดเข้ามาก่อน

มีฮือกันขึ้นมา

เป็นประธานเปิดงานเทศบาลสงการวิถีไทย
ร่วมใจสวมเสื้อลายดอกที่ถนนเข้าสาร
แล้วก็ส่งน้ำพระมาแล้ว
แล้วก็ท่านร่วมเดินเล่นน้ำนะ
ทักทายนักท่องเที่ยวตลอดถนนข้าวสารเลยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานนี่แหละครับ

สำหรับถนนข้าวสารคุณผู้ชมจะมีจุดคัดกรองทั้งหมด เจ็ด จุด ด้วยกัน อยู่ ที่ไหน วะตรงนั้น
แบ่งเป็นห้าจุดย่อยนะครับกับสองจุดใหญ่
จุดใหญ่ที่ว่าคือหัวกับท้ายถนนเข้าสาร
ไม่โป๊เปลือยนะครับไม่เล่นแป้งแล้วก็ไม่ใช้ปืนแรงดันสูงด้วยนะครับ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับทยอยกันเข้ามาเล่นน้ำ
ยิ่งเย็นยิ่งค่ำโอ้โหคนทยอยกันไป
เหมือนนัดกันไปแต่ไม่ได้นัดกันหรอก
เพราะแน่นจริงที่ถนนเข้าสารนะครับ
แล้วก็แน่นยาวไปถึงถนนใกล้เคียง

โอ้โห คนเต็มไปหมดครับ
กระทั่งสองทุ่มครึ่งโอ้โหมันแน่นคุณผู้ชม
แน่นจนแบบว่าคือเดินไม่ได้ต้องไหลไป
ตำรวจที่จุดสกัดนะครับประกาศให้นักท่องเที่ยว
งดเข้าไปในถนนข้าวสารอย่างไม่มีกำหนดก่อนก่อน
เพื่ออะไรเพื่อให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยออกจากพื้นที่ก่อน
คุณผู้ชมช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยดอมน้ำแข็ง

มันกำลังมันเลยเพลงกำลังสนุกเลย
น้ำกำลังเปียกชุ่มทั่วตัว
ใครจะออกล่ะ เออนะฮะเดี๋ยวไปฟังประกาศของตำรวจหน่อย เออ
นี่ถ้าไม่ใช่สิบสามเมษาใจไม่ค่อยดีเลยนะ มาประกาศ แบบเนี้ย ใช่ ใช่ เออ

นี่แหละครับเขาต้องมาประกาศแบบนี้
แต่คุณผู้ชมที่ผมบอกว่ามีเสียงฮือฮาฮือฮาไม่พอใจเพราะอะไร
คือมันเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเพราะว่ามีคนบางส่วนไงหน้าตีหน้าตีจริง
จะเข้าโดยไม่ผ่านจุดตรวจไง แล้วคราว นี้มีการประท้วงเนี่ยบางคนเห็นอ้าวพี่ตรงนู้นคนเข้าได้คนเข้าได้ไหมตรงนี้เข้าไปเอาแล้วเอาแล้วเกิด อ๋อ

ถ้าด้านในแน่นถ้าด้านในแน่นปั๊บ

ทางหนึ่งก่อนแล้วจะเปิดให้นักท่องเที่ยวชุดใหม่เนี่ยเข้าไปไง

ตอนกลางคืนมันสนุกมันสนุกก็ไม่เคลื่อนกัน
กระทั่งห้าทุ่มห้าทุ่มตำรวจสนชนะสงครามครับ
มากับนี่รถกระจายเสียงแล้ว โอ้โหนี่ นะ โอ้ย ค่ะ
ถ้าภาพนี้ถ้าไม่เห็นไม่รู้ว่าเป็นสงกรานต์นะใจไม่ค่อยดีโอ้โห
นะครับก็ตั้งแถวขอความร่วมมือกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านเถอะประชาชน พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
นี่ครับจากนั้นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพระนครก็เอารถน้ำเข้ามา
พนักงานกวาดมามาทำความสะอาดมาฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดถนนนะครับ
ให้สะอาดไม่ลื่นแล้วเดี๋ยววันนี้ไปกันใหม่
เป็นกำลังใจให้เลยนะทั้งตำรวจแล้วก็พี่ที่ทำความสะอาดแบบนี้
คือสงกรานพวกแกก็ไม่ได้หยุดหรอก ใช่ เออก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แบบ
โอ้โหทำงานหนักเหมือนกันนะ คนไปเที่ยวนะ
เห็นเจ้าหน้าที่นะก็หยิบยื่นน้ำเปล่า เย็นๆสักขวดนึง เออ
แต่ไม่ใช่น้ำด้วยสาดด้วย แป้งด้วย อย่างนี้ไม่เอา ไม่ ไหว

นี่บรรยากาศที่เข้าสารเอาจริงนะพี่มันก็เหมือนกับตอนก่อนหน้าเนอะ
ที่ไม่ใช่ช่วงโควิด บรรยากาศช่วงนี้มันกลับมาเออ